เกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะคันหนึ่ง
เจ้าของรถบอกว่าขับรถอยู่ดีๆ ได้กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาจากช่องแอร์ ค่ะ

พอจอดรถเสร็จไปเปิดกระโปรงรถดู
โอ้โหไฟลุกโหมอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ

เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
ขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้รถกระบะยี่ห้ออิซูซุ
ของนายนัทธวุฒิศรีภูมิมาชาวตำบลพังตรุ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนพานทองมาโป่ง

ก็มีชาวบ้านก็ช่วยกันใช้ถังเคมี
แล้วก็มีรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียงมาช่วยดับไฟ

ตรวจสอบพบว่าไฟได้ไหม้ช่วงเครื่องยนต์

สอบถามนายนัทธวุฒิเจ้าของรถบอกว่า
ขับรถมาจากตำบลดอนหัวร่อ
ก็จะไปรับแฟนที่ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง
ในนิคมอมตะนครเฟสเก้าที่กำลังจะเลิกงาน
แต่ระหว่างที่ขับรถมาอยู่ดีเนี่ย
ได้กลิ่นเหม็นควันไฟเหมือนมีอะไรไหม้
เข้ามาทางช่องเครื่องปรับอากาศช่องแอร์เนี่ยนะ
จึงได้จอดรถลงไปเปิดฝากระโปรงดูถึงกับวิ่งหนีเลยนะครับ
เพราะว่าห้องเครื่องรถยนต์ไฟกำลังไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือในร้านอาหาร
พนักงานในร้านแล้วก็ลูกค้าก็ช่วยกันแล้วครับ
นำน้ำมาดับไฟก่อนรถดับเพลิงจะมาถึง
เรื่องต้นตนเองก็บอกว่างงเหมือนกัน
ยังไม่ทราบเลยสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ

แต่คาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากระบบไฟฟ้าของรถ
เกิดลัดวงจรนะครับ